ข่าวแรกก่อนเลยดิฉันตกอกตกใจมาก
ช่วงเย็นที่ผ่านมากำลังดูไลฟ์การแข่งขัน

ตกออกตกใจอยู่มีภาพเหตุการณ์ที่เกิดอุบัติเหตุค่ะ

เป็นยังไงเดี๋ยวไปย้อนชมภาพกันก่อนค่ะ
หรือว่าเรือที่เร็วที่สุดในโลกนั่นเองที่บึงหนองโคตรจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ก็ได้เห็นกันนะคะเป็นนาทีที่ประสบอุบัติเหตุเห็นกันแบบจะเลยค่ะ
ฝากบอกไปถึงครอบครัวว่าตอนนี้เขาปลอดภัยดีไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ ก็
ปวดตัวนะฮะ ก็ปวดตัวหน่อยเพราะว่ามันแรง belt มันกระชาก
แต่อันนี้มันมัน หน้าลูกมันขึ้นมาตอนที่ ที่จมอยู่ในน้ำแล้วก็พยายาม พยายาม
เอาเข็มขัดเบลต์ที่รัดตัวพยายามดึงออก แล้วมันมันดึงออกช้าแล้วก็พวงมาลัยอีก
เรากด กดมันยังช้าอยู่มัน เครื่องสุดท้ายแล้วอะ จนน้ำเข้าไปสาม สามอึกแล้ว
คุณผู้ชมก็เลยได้เห็นว่ามันเวลามันเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันถึงขั้นกับลอยแล้วก็พลิกหลายตลบเลยนั่นเองนะคะ
แต่ว่าความเซฟตี้ของเขาก็มีในเรือแต่พยายามจะออกจากเรือ
เหมือนคนขับรถแล้วมันลงไปในน้ำแล้วมันออกมาไม่ได้ มันออกไม่ได้
แล้วทีนี้ติดกับเบลต์อยู่พยายามจะออกอยู่และในนาทีนั้นพี่เปิ้ลบอกว่า
ไทยรัฐของเราได้ติดต่อหาคุณจูนกัสมาค่ะ
ภรรยาของพี่เปิ้ลนี่แหละเปิดเผยว่าพี่เปิ้ลปลอดภัยดีแล้ว
แต่ว่ายังต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลก่อนนะคะเนื่องจากว่าร่างกายเนี่ย
เกิดแรงกระแทกด้วยบอบช้ำนะคะก็นั่นแหละได้รับแรงกระแทกจาก safety belt ไงคุณ
ส่วนพี่เปิ้ลเองเนี่ยก็มีการอัปเดตภาพที่โรงพยาบาลพร้อมกับข้อความว่า
รู้เลยว่าความรู้สึกของคนจะจมน้ำตายเขารู้สึกกันยังไง
ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงขอบคุณทุกคนที่โดดน้ำลงมาช่วยชีวิตเอาไว้ทัน
ขอบคุณบุญของลูกและเมียที่มาต่อชีวิตให้ก่อนจะทิ้งท้ายด้วยว่า
พ่อจะแข่งและสู้ต่อไปนั่นเองค่ะ

หลังจากที่พี่เปิ้ลพูดจบปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมคุณ
พี่จูนคงดูไลฟ์อยู่เหมือนกันก็เลยพิมพ์เข้ามาว่าเดี๋ยวก่อน

กไว้เป็นอย่างนี้จะมาแข่งต่อได้ยังไงนะคะลูกเมียเป็นห่วงเนาะ

ถ้าเกิดว่าได้ฟังสัมภาษณ์กันเมื่อหลายปีก่อนก็เหมือนกัน

สัมภาษณ์พี่เปิ้ลนาคอนเขาไปเล่นเจสกีโชว์ให้พวกเราดู
คือต้องบอกว่าพี่เปิ้ลเนี่ยเขาชอบที่จะเล่นเจสกีชอบกีฬาผาดโผนที่จะอยู่ในน้ำแบบนั้นด้วยนะคะ

คือดิฉันเคยจมน้ำคุณนาทีนั้นเท้ามันไม่ถึงพื้นสักที
มันเป็นกับตาอยู่แค่ครึ่งกับครึ่งแล้วมันน่ากลัวมากนะครับคุณผู้ชม
แต่อันนี้มันมีรถด้วยไงมันมีอะไรแบบดึงตัวไว้ด้วย
แต่นี่ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่มีสติเนาะรอบบริเวณมีอำนวยความปลอดภัยแบบโอ้โหช่วยกันเต็มที่เลย
ก็ขอให้พี่เปิ้ลปลอดภัยหลังจากนี้ไม่เป็นอะไรไม่มีเชื้อโรคใดทั้งสิ้นมาทำร้ายพี่เปิ้ลให้ได้นะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะจริงแล้วก็มีดาราเข้ามาคอมเมนต์นะให้กำลังใจพี่เปิ้ลไม่ว่าจะเป็นคุณแอฟทักษอรรวมไปถึงคุณวูดดี้ด้วยหลังจากที่มีการโพสต์ภาพลงไปเป็นกำลังใจให้พี่เปิ้ลกันด้วยนะคะ